ไปต่อที่จังหวัดตรังต้องบอกว่าสามีคนนึงไม่ทำมาหากิน
ไม่หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเอาแต่กินเหล้าเมายา
ภรรยาก็ต้องแต่งตัวออกไปทำงานหาเงินทุกวัน
แต่เขาหึงห่วงว่าสามีภรรยาออกไปทำงานเดี๋ยวจะไปเจอชายอื่น
ล่าสุดทะเลาะกันไม่อยากให้ภรรยาออกไปทำงานหาเงินคุณผู้ชม
ภรรยาก็อุ้มลูกหนีออกไปไม่อยากเลาะด้วยสุดท้ายเอาปืนไล่ยิงภรรยาจนเสียชีวิต
เหตุผลคือไม่อยากให้ออกไปทำงานเดี๋ยวไปเจอผู้ชายคนอื่น

ตัวเองก็ไม่ทำไงกินเหล้าเมายาคุณผู้ชม
ที่เกิดเหตุก็คืออยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่ตำบลห้วยยอดอำเภอห้วยยอดที่จังหวัดตรัง
ตำรวจก็เข้าไปพร้อมกับกู้ภัยเป็นบ้านปูนชั้นเดียวเนี่ยครับ
ไปเจอศพของนางสาวสุพัฒนศรอายุสามสิบเอ็ดปี
เร่งชนะสูตรแล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเธอก็เสียชีวิต
คนก่อเหตุคือนายสัมพันธ์อายุสี่สิบปีซึ่งเป็นสามีครับ
แล้วก็ถูกตำรวจจับกลุ่มได้ในเวลาต่อมาถามว่าไปยิงเมียตัวเองทำไม
ก็โกรธแค้นเขาคิดว่าภรรยาเขาเนี่ยต้องไปคุยกับผู้ชายคนอื่นผ่านทางมือถือ
แล้วปืนที่ใช้ยิงอยู่ไหนตำรวจก็ถามเขาบอกว่าเขาโยนทิ้งน้ำไปแล้วตอนหลบหนี
สอบสวนเขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยก่อนเกิดเหตุนะเมียเขาเนี่ยโอ้แต่งตัวเสียจะออกไปทำงาน
แล้วก็มีลูกชายอายุสิบเอ็ดเดือนเอาไว้อุ้มอยู่ที่หน้าอกแล้วก็มีลูกสาวอายุสิบสองขวบด้วย
จากนั้นเนี่ยนะฮะก็สามีกลับมาจากการกรีดยางพอดีนะฮะแล้วก็บอกผู้ตายว่าไม่ให้ไปทำงานนะ
ไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องไปเจอใครนะฮะผู้ตายก็ไม่ยอมทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
สุดท้ายก็เอาปืนมาขู่ถ้าออกไปเดี๋ยวยิงนะนะฮะจากนั้นผู้ตายก็เอาลูกน้อยอายุสิบเอ็ดเดือนมาอุ้มเอาไว้
เดินออกทางประตูข้างบ้าน สามีตามมาครับ สุดท้ายยิงผู้ตายเนี่ยยิงเมียตัวเองต่อหน้าลูกสองคนนะครับ อืม ค่ะ
ลูกเล็กก็อยู่ในอกอยู่เลยครับแม่ยังอุ้มอยู่เลยแล้วก็แม่ก็ตายครับ
ลูกอีกคนนึงก็เห็นพ่อยิงแม่ตัวเองนะครับ นะฮะนางดามรุณีซึ่งเป็นป้าของผู้ตายบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ผัวเมียสองคนนี้ทะเลาะกันบ่อยเพราะผู้ก่อเหตุหึงหวงหลานสาวเหลือเกินไม่ยอมให้ไปทำงาน
เคยอารวาสไปถึงที่ทำงานด้วยนะขณะที่หลานสาวต้องออกไปทำมาหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
ต้องไปหาเงินค่านมลูกลูกอีกคนนึงก็เรียนอยู่ด้วยนะสามีก็ไม่เป็นลบเป็นพายเอาไปฟังเสียงคุณป้าครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ มีอะไรเกิดขึ้นในครอบครัวเขาก็ไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าทะเลาะกันบ่อย
ใช่เดี๋ยวแฟนเขาก็กรีดยางเลยหลานเคยหลานสาวก็ไปทำงาน

ทีมข่าวไปคุยกับแม่ของผู้ตายครับบอกว่านายสัมพันธ์เนี่ยลูกเขยเนี่ยนะกับลูกสาวนะอยู่กินกันมาหลายปีแต่ว่าไอ้ลูกเขยคนนี้เขาว่างั้นนะ ติดเหล้าติดยาพอติดยาเสร็จปุ๊บอือหือก็จะหลอนหลอนว่ามีคนมาทำร้ายบ้างอะไรบ้างเวลาออกไปกรีดยางได้เงินมาถามว่าให้ลูกไหมให้เมียไหมไม่ ไอืม อ้าว อ้าว ปซื้อยามาเสพจนหมด หมดเลยครับพอเงินไม่พอก็ขอลูกสาวพอลูกสาวไม่ให้
ก็ทุบตีทำร้ายร่างกายนอกจากนี้เคยเอาปืนมาขู่ลูกสาวกับญาติจนลูกสาวต้องหนีมาอยู่ที่บ้านแม่แล้วเพิ่งกลับไปอยู่บ้านหลังนั้นกับสามีได้เพียงสามวันสุดท้ายก็มาโดนสามียิงตายครับ โอ้โห
นั่นคนห้าเรื่องนี่กินยาบ้าเลยห้าเรื่องนั้นลูกเมียแรงไรไหม
ได้อย่างเบียร์แต่ได้ต้องมาเจอยาบ้า อันเด็กเจ้าเต้า

เบี้ยยายมันเจอยาบ้าน แล้วที่บอกนี่คือ เขาไปตัดยางมาจริงไหมที่ว่าไม่ได้ไปตัดยาง อ่าไม่ยางกัน นะช่วงจ้ามรวยต้นนี่จ้านวายไปเบิกบ

สาเหตุนี่ก็ทั้งเหล้าทั้งยาเนอะ
คิดไปเองหลอนไปเองว่าเมียจะมีชู้อย่างนั้นอย่างนี้

แต่ว่ายังหาไม่เจอเดี๋ยวจะให้นักประดาน้ำ

เอาไปทิ้งในบ่อแล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป